ขอแสงความดีกับคู่รักสุดดังคู่ดังคู่นี้นะคะ

ล่าสุดนะคะก็ได้รับการยืนยันแล้วนะคะ

ลูกชายคนแรกก็คือน้องทะเลนั่นเองค่ะ
นี่นะคะในแฟนเพจออกมาคอนเฟิร์มแบบนี้เลยนะคะ
เมื่อคืนนี้ค่ะบอกว่าน้องทะเลห้าตุลาคมสองพันห้า
ก็คือเมื่อคืนนี้นะคะลูกชายคนแรกของพี่ตูนบอดี้แลมคุณก้อยรัชวิน
คลอดเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเท่านั้นแหละค่ะ
โอ้โหแฟนเข้ามาคอมเมนต์แสงความยินดี
ต้อนรับน้องทะเลกันมากมายนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็คุณก้อยคุณตูนเขาทำคอนเทนต์นะคะ

น้องครามน้องความเชื่อก็มีนะ
บางคนบอก ก็เป็นชื่ออัลบั้มชื่อเพลงเขานั่นแหละ
ซึ่งก็เป็นไปตามที่สาวก้อยเขาบอกใบ้เรื่องชื่อของลูกชายไปก่อนหน้านี้นะคะว่า
ชื่อเนี่ยอยู่ในชื่อเพลงของพี่ตูนนี่แหละค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วคุณผู้ชมก็คือน้องทะเลนั่นเองนะคะ
ซึ่งนะคะก็หลายคนอยากเห็นชมหน้าน้องเพลง
หน้าตาจะจ้ำม่ำอ้วนท้วนหรือเปล่านะคะ
บอกว่าเดี๋ยวรอน่าจะช่วงเย็น
นะคะคงจะได้ยนต์โฉมนะคะลูกชายคนแรกน้องทะเล
แล้วก็ตอนนี้ทั้งครอบครัวอยู่ที่ภูเก็ต
คือเขาไปคลอดโดยวิธีธรรมชาตินะคะที่ภูเก็ต
ก็คือก่อนหน้านี้นะคะคุณก้อยคุณตูนเขาโพสต์อยู่แล้วล่ะค่ะ

แต่ปรากฏว่าด้วยความโควงโควิดเนี่ยคุณผู้ชม
ก็เลยได้ไปอยู่เร็วมากขึ้นนะคะ
แล้วก็ได้คลอดแล้วก็คงจะเลี้ยงลูกที่นั่นไปก่อนช่วงนี้นะคะ
ดีนะอยู่กับธรรมชาติและช่วงนี้ทะเลภูเก็ตสวยด้วย
บรรยากาศดีคุณแม่พักฟื้นจะได้แข็งแรงเร็วนะคะ
ยินดีต้อนรับนะคะน้องทะเลโอทะเลแสนงามแสนงามแสนงาม
ท้องฟ้าสีครามสดใสนะคะเออน่ารักดีคุณผู้ชมค่ะ